การขับรถขับราบนถนนเนี่ยนอกจากจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ
โดยเฉพาะที่มันเกิดขึ้นระหว่างการจราจรกับเพื่อนร่วมทางแล้วเนี่ยนะคะ
ต้องระวังแขกที่ไม่ได้รับเชิญด้วยนะคะ
กรณีนี้เป็นกรณีท่อคล้ายกับท่อเหล็กอะค่ะ
คือรถคันหน้าไปเหยียบมันหล่นอยู่บนถนนใช่ไหม
เหยียบแล้วก็ปรากฏว่ามันกระเด็นขึ้นมา
แล้วมันมาใส่ รถคันที่เป็นเจ้าของคลิปคุณ
ทะลุเข้ากระจกแต่ว่าเจ้าของคลิปเนี่ยสติยังดีมากนะคะ
คือเหมือนไม่สะทกสถานเลยสติดีมาก
ไม่หักหลบเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาเปิดเพลงด้วยนะท่านเลแสนไกลใช่ไหมเป็น ท่อเหล็กแสนไกลได้ไหม รถคันหน้าเนี่ยคุณผู้ชมไปเหยียบถูกไหมคะแล้วก็มันกระเด็นมาใส่เจ้าของรถคันนี้เนี่ยแล้วดูตัวเขาสิคือสติดีมากนะคะ เบนหน้าหลบนิดเดียวเองอะ อ่าหลบนิดเดียวแต่ว่าหน้าก็ยังแหยๆอยู่นะแล้วก็หันไปมองท่อเหล็กอยู่เป็นระ
สีดำแซงขึ้นไปเจ้าของคลิปเขาบอกแบบนี้นะ
จากนั้นพอแซงขึ้นไปแล้วไปขับนำหน้าเขาพอขับไปได้สักระยะ
รถสีดำเนี่ยก็เบรกกระทันหันหลังจากนั้นเจ้าท่อเหล็กท่อนี้ค่ะ
ก็กระเด็นมาใส่กระจกรถเขา ซึ่งท่อเหล็กอันนี้ความยาวก็สักประมาณหนึ่งเมตร
มีตัวยึดหัวท้ายด้วยนะเกิดเหตุเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
พิกัดหน่อยบริเวณเส้นทางที่เกิดเหตุก็คือทางหลวงชนบุรีระยองเส้นทางสายสามหก
คนโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าดีนะคนไม่เป็นอะไร
แล้วพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนี่ค่ะคนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียว
คือส่วนหนึ่งก็ชมนะชมบอกว่าคนขับมีสติดีไม่ตกใจหรือหักหลบ
เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
เจ้าของคลิปเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าที่มาของท่อเหล็กดังกล่าวเนี่ย
เกิดจากท่อมันตกอยู่บนถนน
แล้วคันหน้าเกิดไปเหยียบ
พอเหยียบมันก็สปริตมันก็กระเด็นขึ้นมาเนี่ยคุณผู้ชม
พอกระเด็นขึ้นมาแล้วก็มาโดนกระจกรถเขาแบบนี้
เอาล่ะนำมาให้คุณผู้ชมได้ดู
สำหรับข่าวเย็นไทยรัฐก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ

จากจะต้องระวังเพื่อนร่วมทางแล้ว